เศษเลยนะครับ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้ดีกันนะครับนะเลยกันเข้ามาครับมีใบ cer เลยนะครับนะ ต้องขอต้องต้องต้องขอโทษผมผมไม่เคยเห็นหน้ากากครับไม่เคย

ชื่อนี้เหมาะมากแล้วดังมากจริงนะคะ
ไม่ใช่ชื่อเสียงนะชื่อเสียมีแต่เรื่องไม่ดีอะค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยที่มาที่ไปมันเกิดจากคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

คลิปนี้เนื้อหาก็คือประมาณว่าใครอยากซื้อหน้ากากอนามัย
แล้วเขาจะเอาไปส่งขายต่อที่จีนให้บอกมา
จะต้องมีหลักฐานทางการเงินว่าคุณมีเงินมากพอ
อย่างที่สองคือถ้าใครมีหน้ากากอนามัยตอนนี้
เรารับซื้อแล้วเดี๋ยวเราจะไปขายต่อที่ประเทศจีน
จุดหมายปลายทางมาที่ประเทศจีนทั้งนั้นแล้วถามว่าคนไทยล่ะ
ที่ตามหาหน้ากากอนามัยตอนนี้จะไปหาที่ไหนอะ
สรุปง่ายคือกักตุลและโกงราคาและทำให้สินค้าในประเทศไทยขาดแคลน
คือจีนมีใช้แต่เราไม่มีใช้
ล้านชิ้น มันจะไป ถึงจีนโดยคำบอกเล่าตามคลิปที่นาย บอยบอกโอ้โ ฮ เออ
แล้วประเด็นอยู่ที่ว่า สองร้อย ล้านชิ้นเนี่ยมันเป็นปริมาณที่อยู่ในสต๊อกก่อนหน้านี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเคยบอกว่าประเทศไทยมีหน้ากากในสต๊อกสองร้อยล้านชิ้น
ตัวเลขมันไปชนมันไปพอเหมาะพอเจาะพอดีไง
มันใช่หรือเปล่ามันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
อ้าว แล้วบางคำพูดเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าอ้าวไปรู้จักกับคนในรัฐบาล นั่นไง
เอาเดี๋ยวเราตามให้เนี่ยนะคะไปทีละประเด็นเรื่องนี้ไปกันช้าเนี่ยนะคะ
เอาเรื่องนี้ก่อนหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
เป็นดราม่าในโลกโซเชียลมีเดียเป็นกระแสสังคมเกิดขึ้นเกี่ยวกับการถามหาหน้ากากอนามัย
เมื่อวานนี้ค่ะนายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรีหรือนายบอย

เอ้าคือตอนแรกก่อนละกันเขาไปมอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สองที่ชนบุรี
มอบตัวกับตำรวจไปสอบปากคำให้ตำรวจสอบปากคำอยู่พักนึงเขาก็ปฏิเสธแหละ
หลังจากนั้นพูดคุยกันสักพักนึงค่ะตำรวจเอาตัวเขาออกมาแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปเข้าห้องน้ำหน่อย
แล้วสรุปไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ามาที่กรุงเทพสงสัยที่นู่นไม่มีห้องน้ำ

ตอนแรกนักข่าวตกใจเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะตำรวจช่วยป้องกันปกป้องในบอยคนนี้หรือเปล่า
ตำรวจออกมาชี้แจงเลยนะคะตำรวจภูทรภาคสองแล้วก็ตำรวจสพแหลมชะบังบอกไม่ใช่
คือต้องพาตัวไปที่ส่วนกลางเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะคนที่สอบปากคำเพิ่มเติมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุ
นี่ท่านนี้ค่ะ ต้องมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะสำหรับคดีนี้เพราะว่าประชาชนให้ความสนใจมาก
สอบปากคำไม่นานค่ะสามสิบนาทีอันนี้เป็นการสอบปากคำเบื้องต้นนะไม่ได้หมายความว่าตำรวจทำงานเร็วนะ
สอบปากคำเบื้องต้นไม่นานสามสิบนาที
บอยยืนยันเหมือนเดิมตามที่เขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวที่จังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าคลิปที่เห็นในโลกโซเชียลมีเดียเป็นคลิปเก่าถ่ายไว้ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วบอกเนี้ย
และตอนนั้นหน้ากากอนามัยมันยังไม่ขาดแคลน

เพราะว่าโควิดมันเริ่มระบาดตอนสักประมาณธันวาคม
ถูกไหมแต่ว่าคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเขาพูดวันที่ไว้ด้วย
คลิปที่ดิฉันดูเนี่ยคือเจ็ดกุมภาพันธ์
เป็นช่วงที่หน้ากากขาดแคลนเป็นอย่างมาก

แล้วคุณปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้เพราะคลิปตัวคุณเองนั่นแหละ

เอาฟังเสียงเขาอีกครั้งเขาปฏิเสธแบบไหนค่ะ
ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับขอประทานโทษทีครับ

มันอยู่ในภาวะหน้าสิวหน้าฝานอย่างนี้แล้วคุณมาอ้าง

ตรงนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมว่าถ้ายังจำไม่ผิด

ผมไม่เคยมีสินค้าสองร้อยล้านชิ้นสามร้อยล้านชิ้นหรือพันล้านชิ้น
ผมไม่รู้ว่าสินค้าอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ตัวเล็กๆ
ทุกคนสามารถตรวจสอบการบัญชีผมได้

เวลาผมจะขายของบางทีผมไม่มีของหรอก
แต่ผมเป็นการประกาศให้คนรับรู้ว่าผมจะขายของ
แล้วผมไปอยู่ในที่ที่มันมีของ

เครดิตให้กับตัวเองจะได้ขายของได้
อันนี้เขาบอกเพราะว่าในฐานะที่เขามีอาชีพ
เป็นพ่อค้าต้องเลี้ยงดูครอบครัว

ตำรวจก็ทำหน้าที่อื่นไปด้วยด้วยการ
ขอหมายค้นหกจุดที่มีความเกี่ยวข้องตามคลิป
แล้วก็เชื่อมโยงแต่ละบุคคล
จุดแรกที่ต้องไปแน่นอนเลยบ้านค่ะ
อยู่ในตำบลหนองปลือจังหวัดชนบุรี

ค้นรอบสองนะเมื่อวานนี้ไปทั้งเช้าแล้วก็บ่าย
ค้นรอบสอง สิบห้านาทีค่ะโดยตำรวจกองปราบราม
พอตรวจเสร็จปุ๊บออกมาตำรวจให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าในบ้านมันไม่มีหน้ากากไม่เจอเลย
แต่เจอคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องมันจะต้องมีอะไรในนั้น
มีหลักฐานอะไรหรือเปล่าบางอย่างมีไหมเอามาตรวจสอบ
เอากลับมาที่กองปราบเอามาตรวจสอบก่อน
แล้วจะบอกอีกครั้งว่าในคอมพิวเตอร์เจออะไรหรือไม่
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเจอลูกชายเจอลูกสาว
สำหรับการออกหมายค้นหกจุดเมื่อวานนี้
มันมีหลายจุดค่ะที่มีความเชื่อมโยง
อีกหนึ่งจุดที่มีความเชื่อมโยงเช่นเดียวกันก็คือบริษัทไทยเฮลท์จำกัด
ถามว่าทำไมบริษัทไทยเฮลท์มีความเชื่อมโยง
เพราะเจ้าของบริษัทชื่อว่านายพันยศอัคระอมรพงศ์

นายพันยศเป็นประธานยุทธศาสตร์พักพาราดรภาพ
และเป็นประธานที่ปรึกษาของบริษัทไทยเฮลท์
ไปเกี่ยวพันธุ์ยังไงล่ะเพราะว่ามีหนึ่งในโพสต์ของในบอย
เขาโพสต์ว่าทำธุรกิจกับนายพันยศเกี่ยวกับเรื่องของหน้ากากอนามัย
และมีการเซ็นสัญญาเตรียมที่จะส่งไปในประเทศจีนด้วย
เขาโพสต์ก็ต้องไปตามสิคะว่าที่บริษัทไทยเฮลท์มีหรือไม่
บริษัทไทยเฮลต์ตั้งอยู่ที่แถวหนองแขมนะคะ
พอไปถึงพบหน้ากากอนามัยสองรัง
มีหน้ากากอนามัยพอค้นเข้าไปข้างในนะมีหน้ากากอนามัยอยู่แยกย่อยเป็นสองร้อยห้าสิบหกกล่อง
แล้วก็เขียนป้ายว่าเพื่อการบริจาคที่ไทยเฮลนะเขียนว่าเพื่อการบริจาค
และเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในก็เลยไม่ได้ตรวจยึดไป
เพราะว่าเขียนระบุแบบนี้แล้วก็จำนวนมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเนี่ยนะคะ
ขณะที่เจ้าของบริษัทก็คือนายพันยศ
ตอนแรกก็ไม่ได้ออกมาให้ข่าวหรือว่าไม่ได้ออกมาพูดคุยนะคะ
จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งเจ้าหน้าที่
พยายามจะเข้าไปด้านในบริษัทไทยเฮลท์ด้วยการใช้บันไดกำลังจะพาดเข้าไปแล้ว
สรุปมีคนออกมาแล้วก็บอกเข้าไปพูดคุยกับนายพันยศได้
สรุปสุดท้ายแล้วให้สัมภาษณ์แบบนี้นะคะ
บอกว่าเป็นเพียงตัวกลางซื้อขายหน้ากากอนามัยเท่านั้น
บางล็อตส่งไปที่ประเทศจีน
ไม่ใช่สถานที่กักตุลตามคลิปที่ในบอยโพสต์เอาไว้
และรู้จักกับนายสอนสุวีหรือนายบอย
ไม่ถึงเดือนผ่านผู้ใหญ่บางคนเท่านั้นเอง
เขายืนยันว่าบริษัทไทยเฮลของเขาไม่ได้เป็นฉากหลังในคลิป

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะ

บอกว่าการเชิญตัวในบอยมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็คือไม่ได้สอบปากคำที่ภาคสองเนี่ยนะคะ
เป็นการเรียกตัวมาเพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่

ว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรหรือเปล่า

ขอดูหลักฐานจากหมายค้นต่างค้นแล้วมันไปได้อะไรมาบ้าง
แรกคือผิดพรบคอมพิวเตอร์แจ้งไปแล้ว
และก็ได้รับการปล่อยตัวไปสำหรับนายบอยช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ

ใช้คำนี้นะสร้างความเดือดร้อนให้ใครหลายคนเหมือนกันเนี่ยนะคะ
จากนายพันยศซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทไทยเฮลแล้วเอามาดูอีกหนึ่งคน
อันนี้มีในภาพเหมือนกันในโพสต์โพสต์หนึ่งนายพิตินันรักเอียด
นายพิธีนันรักเอียดที่เป็นอดีตผู้สมัครสอสอของพรรคพลังประชารัฐ
ที่จังหวัดสุราธานีเขตหกแต่ว่าสอบตกไปนะคะ
และตอนนี้ได้ทำงานเป็นคณะผู้ติดตามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพราะว่ามันมีอยู่หนึ่งโพสต์ที่นายบอยเขาโพสต์เอาไว้
เป็นลักษณะไปนั่งแบบเหมือนมีเลี้ยงกันอะนั่งข้างในพิตินันเนี่ย
แล้วก็พูดถึงลักษณะว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจหน้ากากอนามัยกับพี่น้อง
ว่าอย่างนั้นอีกอ้าวแสดงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องไปถามเขาแหละนายพิธีนันปฏิเสธค่ะ
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายบอยเคยเจอกันครั้งเดียว
และเป็นการเจอกันเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้น
ไม่ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจหน้ากากอนามัยอะไรแต่อย่างใด
และตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของในบอยค่ะ

คือเมื่อวานเนี่ยทั้งนายบอยทั้งนายเทพหรือว่านายพิตินันแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ย
มาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะแต่ปรากฏว่ามีคนไปจับโป๊ะทั้งสามคน
เพราะว่านายสอนสุวีนายบอยก็ออกมาพูดแบบหนึ่ง
พิตตี้หรือว่าพิตินันหรือว่านายเทพ
ซึ่งเป็นคนติดตามของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็บอกอีกแบบหนึ่ง
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเมื่อวานออกหนังสือชี้แจงก็บอกแบบหนึ่ง
ประเด็นอยู่ที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ระบุไปในหนังสือชี้แจงบอกว่าสอนสุวีหรือบอยและพิตินันหรือเทพ
เขาไปคุยกันจริงเรื่องของหน้ากากอนามัยแต่ไม่ได้มีการซื้อขาย
ไม่ได้มีการซื้อขายเพราะพิตตี้หรือว่านายเทพ
ต้องการจะเอาหน้ากากอนามัยไปให้ฐานเสียงในพื้นที่จังหวัดสุราชธานี
ถามคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ซื้อขายแล้วคุณจะเอาหน้ากากอนามัยไปได้ยังไง
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตประเด็นที่สองคือ
นายเทพหรือว่านายพิตินันออกมาบอกแย้งร้อยเอกธรรมนัฐเลยบอกว่า
ผมเนี่ยนะไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของหน้ากากอนามัย
กับนายบอยหรือนายสอนสุวีเลยเอ้าข้อมูลมัน ขัดแย้ง กันประเด็นแรกคือเรื่องของ
เพราะฉะนั้นเราตามให้ต่อแน่นอนนะคะคุณผู้ชมว่า
แท้ที่สุดแล้วมันมีขบวนการอะไรบางอย่างหรือเปล่า
พี่บอกว่ารู้จักน้องปฏิเสธไม่ รู้จัก ค่ะ อะ
ข้อมูลมันขัดแย้งกันเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ
นายพิตินันเนี่ยแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายบอยแล้วเนี่ยนะคะ
สองข้อหาก็คือพรบคอมพิวเตอร์และกักตุลสินค้า
ส่วนเรื่องของการแอบอ้างชื่อเนี่ยและทำให้ตัวเองเสียหายเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเตรียมค่ะทนายความให้ดำเนินคดีต่อไปเช่นเดียวกัน
ส่วนคนสำคัญที่ถูกอ้างถึงที่บอกว่าสำคัญไม่ได้หมายความว่าไปเกี่ยวข้องโดยตรง
มีการพูดถึงชื่อโดยตรงนะแต่เขาสำคัญเพราะว่าตอนนี้ยังคงดำรงตำแหน่งสำคัญ
อยู่ในคณะรัฐบาลชุดนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างที่คุณโรสลินบอกไปเมื่อวานค่ะ
มีการชี้แจงออกมาแล้วก็เอาหลักฐานมายืนยันกับสื่อแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าพบว่านายพิธีนันเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องจริง
ผมเองนี่แหละจะจัดการขั้นเด็ดขาดเพราะผมไม่ชอบเลย
เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาบอกว่าผมนะแม้แต่เบอร์แม้แต่ไลน์ของนายพิตินัน
ผมยังไม่เคยมีเลยถึงแม้ว่าจะเป็นคณะทำงานของผม
แต่ผมไม่เคยมีการคุยส่วนตัวนะคะคือพูดง่ายไม่สนิทอะ
ไม่รู้จักไม่สนิทถึงแม้ว่าจะเป็นคณะทำงานร่วมกันก็ตามเนี่ยนะคะ
เอายืนยันว่าถ้ามันผิดจริงถ้ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
ดำเนินการช่วยแน่นอนจะดำเนินการแบบเด็ดขาด
ด้วยฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัฐค่ะ แต่เราก็
สอบข้อเท็จจริงว่า เราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าบุคคลคนนี้แท้ที่จริงแล้วอยู่เบื้องหลังอะไรหรือเปล่านะครับ คือจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับในเรื่องของการกำกับ
ดูแลเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับแต่เมื่อนะครับพาดพิงมาเกี่ยวข้องกับผมในเคสนี้ผมจำเป็นต้อง นะครับ
จัดการให้เรียบร้อยนะครับ สรุปสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะพูดคุยไปพูดคุยมาเนี่ยกลายเป็นเรื่องของมองว่า
มันเกิดขึ้นโดยขบวนการใดขบวนการหนึ่งหรือเปล่า
จะโยงเข้ามาในเรื่องของประเด็นการเมือง

เอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้ต้นเรื่องเนี่ยก็คือ
แหม่มโพดำเป็นคนเอาเรื่องนี้มาแฉ
เป็นคนเอาเรื่องนี้มาประจานพูดอย่างนี้ก็ได้
แต่ทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแหม่มเพจโพดำยังอยู่ดีกินดีอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าล่าสุดเพจปิดไปแล้วนะคะ
คุณผู้ชมไม่ต้องตกอกตกใจเพราะควีนหรือว่า เจ้าของเพจเนี่ยนะ
บอกว่าจริงแล้วครอบครัวแสดงความเป็นห่วง
กลัวว่ามีคนอาจจะไปมองว่ามีเอี่ยวเรื่องของการเมืองสีเสื้อหรือเปล่า
เขาชี้แจงเลยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นการเสี่ยงชีวิตมาเปิดโปรงอะไรบางอย่างเนี่ย
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นทางด้านการเมืองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสีเสื้อ
แต่เป็นประเด็นเรื่องของการบริหารงานของรัฐในการจัดการหน้ากากอนามัย
ไม่พอให้กับคนในประเทศนะคะแล้วก็ปิดท้ายเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ
หลังจากนี้นะคะรัฐมนตรีดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าใครโทรติดต่อไปที่ควีนเจ้าของเพจเนี่ย
เพจเนี่ยเพจแหม่มโพดำพยายามจะคุยด้วย